ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหลายครอบครัวที่ต้องเจอวิกฤตเมื่อเสาหลักของบ้านล้มลง
ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสแฝงตัวอยู่เสมอ
และเรื่องราวต่อไปนี้คือโอกาสของเด็กคนหนึ่งที่กำลังตอบแทนพ่อแม่บุญธรรมของเขา
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
เกม ครูลืมให้ตังค่าตัวงานที่แล้วสองร้อยบาท นะ
เก็บไว้แล้วเดี๋ยวไป ให้แม่
แล้วเดี๋ยวซ้อมอีกแล้วก็ฝากปิดห้องดนตรีด้วย

เอ๊ะ ดีครับ
ตั้งแต่พ่อผมล้มป่วยหนักเขาก็ทำงานทำการไม่ได้ครับ
แม่ผมก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น
หาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
ที่สำคัญต้องหาเงินมาใช้หนี้สิน
ถ้าไม่จ่ายเขาเขาก็จะยึดที่ดิน

ผมจะต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน

จะได้ไม่ต้องเสียบ้านหลังนี้ไป
ผมเป็นลูกบุญธรรมของแม่เล็กกับพ่อเปี๊ยก

เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะตั้งแต่เล็ก

ก็เลยขอเขามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม

ผมยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่เลยครับ
เปี๊ยกผมก็ทำอาชีพขับรถบรรทุก
ผมก็มีอาชีพขับรถสิบล้อ
มีรายได้เงินเดือนรวมทั้งเบี้ยเลี้ยงด้วย

ไม่อดไม่อยากส่งลูกส่งเต้าเรียนได้

ขึ้นไปนั่งรถกับเขาผมก็มีความสุข

ส่วนแม่เล็กก็ทำอาชีพแม่บ้านที่โรงเรียนวัดดอนทองครับ
มันเป็นโรงเรียนที่ผมเรียนมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก ครับ
รายได้ที่งานประจำจากโรงเรียนเดือนละห้าพันกว่าบาท
ที่ได้กินได้อยู่ก็รายได้พิเศษ
ครูเขาจ้างตรงไหนป้าก็ไปไปทำความสะอาด
ตอนเช้าตีสี่ตีห้าก็ไปฝาดใบไม้ข้างหน้าโรงเรียนหน้าตึกอะ
ผมก็ช่วยแม่ทำความสะอาดโรงเรียนมาตั้งแต่ปสาม
ขวบจนมาถึงตอนนี้ครับ
จะตื่นไปกวาดใบไม้กวาดตั้งแต่ตีสี่ถึง
แล้วหกโมงก็กลับมาที่บ้านครับ

เลิกเรียนมาก็ไม่ได้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเลยครับ
ก็ช่วยแม่ทำงานเก็บโต๊ะขึ้นกวาดพื้นถูพื้น
แล้วก็ได้กลับบ้านกันดึกครับ

ช่วยทุกอย่างในครอบครัว
พ่อกับแม่เขาก็มีลูกแท้สองคน
เป็นลูกสาวกับลูกชายครับ
ผมก็เรียกเขาว่าพี่สาวกับพี่ชายครับ
ต่อมาพี่สาวเขาก็มีลูกชื่อว่าน้องพลอยใสครับ
เขาก็มาฝากแม่เล็กกับพ่อเปี๊ยกเลี้ยง
ผมก็ต้องช่วยดูแลน้องอาบน้ำพาเขาเข้านอน
ตอนนั้นพ่อไปกู้เงินมาสามแสนเพื่อที่จะมาซื้อที่ดิน
มาปลูกบ้านหลังนี้ให้พวกผมอยู่ครับ
ตอนนั้นก็ได้ยินข่าวว่าเขามีที่จัดสรรแบ่งขาย
เจ้าของเขาบอกว่าขายให้สามแสนนะ
คิดบอกแม่งไปกู้ดีกว่าเอามาปลูกบ้านเรามาอยู่นี่เลย
ตอนนั้นพ่อก็ยังทำงานได้แม่ก็ทำงานได้
ก็พอใช้จ่ายหนี้สินบ้างครับ
ต่อมาพ่อเปี๊ยกเขาก็ล้มป่วย
เขาก็มีอาการปวดหลังปวดคอครับ
ทำให้พ่อเปี๊ยกขับรถพ่วงไม่ได้ครับ
วันนั้นเดินทางไปภาคอีสาน
ก็รู้สึกว่าขาของเราเนี่ยข้างซ้ายและซีกซ้ายเนี่ย
ทั้งซีกเลย มันจะจับอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว

ทางหมอก็กระดูกคอทับเส้นนะสามข้อ

พอลุงเขามาล้มป่วย ลุงก็ทำกินไม่ได้ใช่ไหม

มีหลานมาดูแลอยู่คนนึง
ชื่อเจ้าน็อตลูกของลูกชาย
ผมกับพ่อก็ได้มาคอยส่งเงินมาให้
บางครั้งพ่อก็ให้เงินให้ผมเอามาให้ปู่กับย่า

บางครั้งพอผมมีตังค์ผมก็ได้ซื้อกับข้าวมาให้เขามั่งครับ
ผมคิดว่าถ้าผมมีเงินผมก็อยากพาปู่ไปผ่าตัดให้มันหายครับ
เขาจะได้เดินได้ไปทำงานได้อะไรได้ครับ

หลังจากที่พ่อเปี๊ยกทำงานไม่ได้
แม่เล็กเขาก็รับภาระทำงานหนักมากขึ้น
ผมก็ช่วยแม่ทำงาน
น้องเกมเขาก็ตอนเช้ามืดเนี่ยไปต้องรีบไปฝาด

กลับบ้านเห็นเราสงสารเขามากเลยสงสารที่สุดอะ
โรงเรียนเขามีงาน ครูเขาก็ให้น้องเกมไปเล่นดนตรี
เขาก็ได้ค่าจ้างมาอีกหน่อยนึงช่วยกัน
ไปเล่นทีหนึ่งครั้งหนึ่งผมก็จะได้หนึ่งถึงสองร้อยบาทครับ
จากนั้นผมก็ทำมะม่วงกวนขาย
ก็ไปขายที่โรงเรียนวัดทองขายให้พวกครูครับ
แล้วเขาก็มาคิดช่วยแม่ทำมะม่วงกวนขายได้รายได้เพิ่มมาอีก
เขาก็กวนขายไปก็ขายได้อยู่
เขาบอกพ่อทำไม่ได้แล้วแม่ก็ทำคนเดียวสงสาร
เขาก็ช่วยทุกอย่าง เขาไม่เคยบ่นอะไรนั่นแน่
ก็รู้สึกดีครับที่ช่วยเขาทำงาน แบ่งเบาภาระ

ภารกิจจะรวมมาบแล้ว

ครอบครัวก็อยู่สุขสบายโดยไม่มีหนี้
หนี้ก้อนนี้ป้าไปกังวลว่าถ้าเกิดป้าทำไม่ไหวปุ๊บ
เขาก็จะมายึดที่ไปป้าก็ไม่มีที่จะอยู่
ป้าก็เลยอยากจะมาปลดหนี้ก้อนนี้ให้มันหมด
ถ้ามีเงินเหลือเยอะก็จะพาพ่อไปผ่าตัด
ทำให้แกกลับมาเดินได้เหมือนเดิม
มีความสุขสบายดี
ขอต้อนรับครอบครัวของน้องเกมจากจังหวัดฉะเชิงเซาครับ

คุณผู้ชมคงทราบเรื่องราวแล้วนะครับว่า
จริงแล้วพ่อเปี๊ยกและแม่เล็กเนี่ย
มีลูกสองคนนะครับ
ผู้หญิงกับผู้ชาย นะครับน็อตเป็นลูกครับผม
ลูกของผู้ชาย ลูกชายคนโต

ส่วนอีกคนก็คือน้อง พลอยใสครับ
พลอยใส น้องพลอยใสเป็นลูกของลูกสาวใช่ไหมครับแม่ ครับ
ก็เป็นหลานส่วนน้องเกมที่ทราบกันว่า

จริงแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า
เกมนี่มาอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ

รู้ตอนไหนว่าหนูไม่ใช่ลูกแท้ของพ่อเปี๊ยก
มารู้ตอนที่แม่มาบอกผมตอนปหกว่า

เสียใจนิดหน่อยที่เขาไม่ใช่พ่อแม่ของเรา
แต่ผมก็รักเขามากครับ
เกมอยากจะบอกอะไรกับพระอรหันต์สององค์นี้ที่นั่งอยู่ตรงหน้า

ที่เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็กผมครับ

ลูกแล้วทุกวันนี้เกมช่วยครอบครัวทำอะไรบ้างครับลูก
ก็ช่วยแม่ทำงาน ไปกวาดใบไม้ที่โรงเรียนวัดดอนทองครับ
พอเลิกตอนเย็นก็ไปช่วยแม่ทำงานที่ห้องของครูก็ไปขวาดกับถู
พอช่วยแม่เสร็จแล้วเห็นบอกว่ากลับระหว่างทางหนูจะพกถุงไว้ด้วย

ถุงพลาสติกไปเก็บขวดมาขาย
ต้องเก็บนานแค่ไหนถึงจะได้ขายลูกกี่วัน
เป็นเดือนครับเดือนนึงน่าจะขายได้ รอบเดียวครับได้ประมาณร้อยกว่าบาทครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้เกมก็ยังมีรายได้พิเศษด้วยเหรอลูกเหรอ?

ไปเล่นดนตรีกับครูครับครูเขามาจ้างไป ก็ได้มาคนละร้อยสองร้อยครับ
แต่นี่ครอบครัวของเราเนี่ยมาเริ่มแย่ช่วงไหนเกม
แย่ตอนช่วงพ่อล้มป่วยพ่อเขาทำงานไม่ได้ แม่เขาต้องทำงานหนักคนเดียวครับ
ทำไมอะลูกเพราะว่าปกติก่อนที่พ่อจะป่วยนั่นก็คืออ๋อพ่อเป็นเสาหลัก

พ่อจะทำงานได้ที่บอกว่าพ่อกับแม่แม่ขายอะไรครับแม่นอกจากทำทำความสะอาดแล้วแม่ยังขายก๋วยเตี๋ยว ขายอะไรครับ
ตอนนั้นที่ขายราดหน้าอยู่โรงเรียนเบนสองอยู่ค่ะรายได้ยังไม่ได้ทำแม่บ้าน

ตรงนั้นแม่ขายรัดหน้าอยู่ที่โรงเรียนก็จะมีรายได้ทุกวัน

นะครับแล้วพ่อก็ขับสิบล้อ

ตอนนั้นรายได้ของเราครอบครัวตกเดือนละเท่าไหร่
ส่วนตัวผมเองเนี่ยทำได้เดือนละหมื่นกว่าบาท
แม่ก็เกือบหมื่น เพราะฉะนั้นสองหมื่นกว่าบาทสองแรงบวกกันตากับยายก็เลยปรึกษากันเลยบอกว่าขยับขยายเถอะซื้อที่กันดีกว่าถูกไหมฮะ
แต่นี่เงินมันยังขาดอยู่เป็นส่วนน้อยพ่อก็เลยต้องไปกู้

แม่ก็เลยบอกว่าพ่อมีที่แล้วปลูกบ้านเถอะมันจะได้เป็นที่ของเราเป็นบ้านของเรา

เงินไม่พอแม่ก็ต้องกู้ต่อไปกู้มาอีกเท่าไหร่ครับ

รวมแล้วหนี้ทั้งหมดสองก้อนนี้ก็คือบ้านและที่ดินเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับแม่
ก็ใช้เข้าไปบ้างแล้วมันก็เหลืออีกสามแสนกว่าบาท

ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีปัญหาถูกไหมครับ

เพราะรายได้มันยังพอทำไหวแล้วพ่อก็เป็นคนขยันแม่ก็ขยันช่วยกัน
ทีนี้วิกฤตมันมาเกิดตรงที่น้องเกมบอกว่าพ่อเริ่มป่วย

พ่อขับรถไปเริ่มมีอาการป่วยใช่ไหมพ่อ

รู้สึกว่าขาข้างซ้ายเนี่ยมันจะชาขึ้นมา
พอชาขึ้นมามันกระดุกกระดิกไม่ได้
ที่ว่าแบกข้าวสาร ครับ แบกข้าวสารตอนนั้น แล้วข้าวสารทับ ทับช่วงเนี้ยช่วงคอลงมา

คุณคอคุณต้องต้องยังไงก็คงจะทำงานต่อไปไม่ได้นะ
หมอจะเข้าเฝือกให้เส้นมันทับ

แล้วก็กระดูกมันเคลื่อนด้วยกระดูกคอสามข้อมันมันผิดรูป
งั้นก็ถ้าคุณนอนหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแล้วคุณก็กลับบ้าน
กลับไปบ้านเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรต่อ
ถ้าคุณไปทำอะไรต่อคุณจะพิการต่อตลอดชีวิต
ก็คือสาเหตุมาจากตรงนั้นมันก็เลยทำให้ชา

ที่เห็นภรรยาทำอยู่คนเดียวทุกวัน

แม้แต่บางทีว่ามาเอาข้าวเอาปลาซื้อมาให้เรากินก่อน
เขายังไม่ได้กินเราก็บางทีเราก็ไม่รู้

ตอนนี้แม่ก็เป็นทำเป็นแม่บ้านเหรอครับ จ้ะ
ก็คือแล้วรายได้เป็นยังไงครับแม่
ก็รายได้เป็นเดือนก็ให้เป็นเดือน

แล้วก็พิเศษต่างหาก
พิเศษนี่ไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ
เพราะเงินเดือนก็ต้องไปจ่ายค่าหนี้ค่าสินก็แทบไม่เหลือแล้ว

แล้วตอนนี้โรงเรียนก็ยังไม่ได้เปิดสอนนะแม่
เพราะว่ามาผลกระทบจากโควิดเนี่ย
มันเป็นยังไงบ้างครับกับครอบครัวเรา

บางทีก็ไม่ได้ใช้หนี้ค่าที่เขา

บางทีก็สลับกันว่าเดือนนี้ไม่ใช้อีกเดือนใช้อย่างนี้
ถ้ามันถ้ามันติดกันไปเลยเขาก็ยุด

ก็ดิ้นกันสุดตัวเลยนะแม่เนาะ

แม่เล็กเห็นบอกว่ามันเคยอัตภัทจนขนาดว่าไม่มีเงินติดบ้าน
จนต้องแอบไปแคะกระปุกออมสินของลูกจ้ะ

ข้าวก็จะหมดก็แค่กระปุกออมสินไปซื้อ
แล้วก็เลยไปซื้อกับข้าวมาให้พ่อเขากิน
แต่ไม่ได้บอกลูกหรอกไปแคะของเขาเฉย

แล้วพอรู้แล้วว่าเขาดุป่ะ

เขาไม่ดุเขาบอกเอาไปเถอะไปซื้อกับข้าวให้พ่อไปเถอะ

แล้วหนูรู้ได้ไงว่าแม่มาแคะเงินไปอะลูก
ผมก็จะนำเงินในกระปุกไปซื้ออุปกรณ์การเรียน

ในกระปุกเงินมันก็หายไปครึ่งหนึ่งครับ

เขาก็บอกว่าเอาไปครับ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาผมไม่โกรธเขาเลยครับ

รู้สึกเงินที่เราเก็บมานำไปใช้ในครอบครัวเราได้
ซื้อกับข้าวมากินทุกวันครับ

เหรอแต่ตัวเท่ากันแล้วนะ
ห่วงอะไรคุณปู่คุณย่าบ้าง

ย่าก็แก่แล้วครับแถมยังมาทำงานหนัก
ปู่ก็เป็นอย่างนี้เดินไม่ค่อยไหวครับ
เขาก็ไม่ได้ทำงานย่าก็ต้องเหนื่อยคนเดียวครับ

เกมวันนี้ที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้

ก้อนหนึ่งนำไปใช้หนี้ค่าที่ค่าบ้าน
แล้วก็ ถ้าเงินพอเหลือก็พาพ่อไปรักษาผ่าตัดครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป

เพื่อเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในช่วงหน้า

ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ปรุงและหน้าจำนวนสิบห้าชามภายในเวลาสามนาที
ลูกช้อนแล้ว